มาต่อกันที่นี่ค่ะนักแสดงรุ่นใหญ่นะคะคุณยายมารสีอิสรางกุลณอยุธยาวัย เก้าสิบแปด ปีนะคะ
ทำเอาตกออกตกใจกันยกใหญ่เลยเมื่อหลายเดือนก่อน
ที่คุณยายเนี่ยเกิดประสบอุบัติเหตุตกเตียงจนต้องหามส่งโรงพยาบาล
ล่าสุดค่ะบันเทิงไทยรัฐเจอตัวหลานชายพอตตี้
เขาเล่าให้ฟังนะคะว่าตอนนี้คุณยายแข็งแรงแล้ว
แค่เป็นแผลถลอกนิดหน่อยเท่านั้นเอง
จริงแล้วก็ไม่ถึงขั้นแบบต้องอยู่โรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ครับ
ก็มีเย็บเพราะว่าเนื้อคุณยายเขาจะอายุเยอะแล้ว

คุณยายจำได้เกือบทุกเรื่องเลยนะครับ
มีอยู่แค่สองสามเรื่องที่จะจำไม่ค่อยได้ก็คือเรื่องของการกิน
แล้วก็เรื่องของการเข้าห้องน้ำ
เล่นละครคงไม่ได้แล้วนะคะ

มีบางรายการที่ขอมาสัมภาษณ์แล้วแล้วนัดกันเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าคุณยายก็บางคือบางวันคนอายุเยอะครับ
ก็อาจจะแบบวันนี้แบบอยู่ดีก็มึนหัวอะไรอย่างนี้
คือสามวันดีสี่วันไข้อะไรอย่างนี้ครับ
ใครที่เห็นหน้าคุณยายแล้วจะร้องอ๋อทันที
เพราะว่าอยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานมากจริงตั้งแต่เราเด็กอะนะคะ
ใช่ค่ะคุณยายก็อายุเยอะแล้วยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ